กรณีที่อาจารย์สอนภาษาไทย
คณะมนุษยศาสตร์มนุษยศาสตร์มช.
มีการไปตั้งกล้องแอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว
นะคะ วันนี้มีความคืบหน้าออกมาแล้ว
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็คือมช.
ได้มีการออกมาแถลงการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่เอาล่ะมาดูเรื่องของพฤติการของอาจารย์คนนี้กันก่อนนะคะ

น้องนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

ไปหาหลักฐานหาซิว่ามีหลักฐานอะไร
ที่จะเอามามัดตัวอาจารย์หนุ่มคนนี้
อาจารย์หนุ่มคนนี้เป็นอาจารย์สอนภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์
ไปตั้งกล้องแอบถ่ายใต้กระโปรงน้อง

พฤติการของอาจารย์คือแบบนี้นะคุณผู้ชม

แล้วก็เรียกน้องนักศึกษามาทีละคนค่ะ
เรียกมาทีละคนให้มาลงชื่อ

ซึ่งนักศึกษาเขาก็สังเกตว่า
เอ๊ะทำไมที่พื้นใกล้กับโต๊ะอาจารย์เนี่ย

คนปกติใครจะเอาแท็บเล็ตไปวางที่พื้น

คือก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าทุกคาบทุกครั้งที่เป็นการเรียนการสอนทำแบบนี้
ทำแบบนี้มาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้ว
น้องเขาก็เลยเอกใจกันขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็เลยวางแผนกันช่วยกันทุกคนนะ
วางแผนจับผิดอาจารย์สุดท้ายแล้วก็ได้หลักฐาน
หลักฐานมัดตัวแน่นหนาเลยนะคะ
เป็นแท็บเล็ตของอาจารย์คนดังกล่าวแล้วค่ะ
มีการตั้งกล้องบันทึกคลิปวิดีโอไว้นะคะ
เอาแท็บเล็ตอันนี้มามอบให้กับผู้บริหารของคณะ
เพื่อให้ดำเนินการลงโทษทางวินัย
และนักศึกษาผู้เสียหายเองก็เดินทางไป
แจ้งความกับตำรวจโรงพักภูพิงราชนิเวศ

สำหรับความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ
รองศาสตราจารย์โรมจิรานุกรม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ก็ออกแถลงการถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะบอกว่า
ได้มีนักศึกษาสามคนมาขอพบอาจารย์ที่ปรึกษา
และผู้บริหารคณะเพื่อมาขอคำแนะนำ
เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของอาจารย์คนดังกล่าว
ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

ได้มีการตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงทันทีหลังจากที่ทราบเรื่อง
โดยอาจารย์คนดังกล่าวล่าสุดได้มีการแจ้ง
ขอลาออกจากการเป็นอาจารย์พิเศษของคณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

จากการแถลงของรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันหน่อยค่ะ นักศึกษาคณะ
นุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จำนวนสามคน
ได้มาขอพบอาจารย์ที่ปรึกษากับผู้บริหารคณะ
เพื่อขอคำแนะนำในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของอาจารย์ท่านหนึ่ง
คือมีการใช้ ไอแพด จับภาพนักศึกษาในมุมกล้องที่ไม่เหมาะสม
มหาเชียงใหม่ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ได้ตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวโดยทันที
โดยที่อาจารย์คนดังกล่าวได้แจ้งการลาออกจากการเป็นอาจารย์พิเศษในวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ อืม ครับอ่าอันนี้ความผิดทางวินัยนะ ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิน
บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าได้เดินทางมาตรวจสอบสำนวน การสอบสวนที่โรงพักภูพิงราชนิเวศ เพื่อบอกว่าคดีนี้ผู้บังคับบัญชาแล้วก็ประชาชนให้ความสนใจมาก
ก อย่างไรก็ตามจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ขณะนี้ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนหญิงของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ประสานไปกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีที่โรงพักภูพิงราชนิเวศเนี่ยนะคะ
เพื่อเรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำในวันจันทร์ที่จะถึงนี้

ให้เอาไอแพทของอาจารย์ที่ก่อเหตุจาก
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยมาตรวจสอบด้วย
ก่อนที่จะมีการออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามาพบ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มันก็ชัดเจนนะฮะวางกับพื้นตั้งใจแบบนั้นนะครับ
น้องเขาก็ช่วยกันสังเกต ครับ